ไปดูเรื่องของอภิรัตหิมขาวกันหน่อยนะครับนักเตะของปัตตานีที่ถูกเข้าปะทะหนักล่าสุด
เดี๋ยวเรามีโอกาสพูดคุยกับเขาเมื่อวานทางโทรศัพท์นะครับเจ้าตัวก็หวังโอกาสครั้งสำคัญ
ก็คืออาการนะครับจะดีขึ้นและสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้มีโอกาสสอบถามพูดคุยนะครับ
กับน้องดอนนะครับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบหก ปีของทีมปัตตานี ก็บอกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาการเริ่มจะดีขึ้นตามลำดับ
แต่ว่าต้องพักทั้งหมด แปด วันนะครับดูอาการโดยแพทย์ก่อนนี่คือภาพล่าสุดนะครับเมื่อวานที่ทีมข่าวของเราได้ไปเก็บภาพมาฝากกันนะครับ
อภิรัตก็บอกว่าแพทย์ยังเฝ้าดูอาการนะครับแล้วก็จะให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกประมาณหนึ่งเดือนด้วยหลังจากดูอาการประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางสุธนเนี่ยก็มีการช่วยเหลือ มาบางส่วนแล้วนะครับ
เป็นเงินที่เป็นค่าเดินทางของคุณพ่อคุณแม่ในการมาดูแลอภิรัตน์นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าทิ้งท้ายเลยครับ
ว่าสุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ขอให้เขากลับมาเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมก็พอครับ
แน่นอนครับผมมันมันเป็นอาชีพที่ผมรัก
ผมเล่นมาตั้งแต่แต่เกิดแต่เด็กผมเล่นมาตลอด
ผมก็จะพยายามรักษาตัวให้ดีที่สุด

คุณหมอก็ไม่กล้าไม่กล้าบอกเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรต่อ
ผมเองก็กลัวคำตอบที่จะได้รับผมก็ไม่กล้าถามต่อเหมือนกันว่า

จะไม่ได้จะจะไม่ได้เล่นต่อนะ